คุณผู้ชมครับในช่วงนี้ผมพาคุณผู้ชมและคุณขวัญไปดูบรรยากาศการประชุมเจ้าสัวโลกครั้งที่ สิบหก นะครับ
เริ่มต้นขึ้นวันนี้ครับและประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ
การเป็นเจ้าภาพของไทยจะทำให้ไทยได้ประโยชน์อะไรบ้าง
ติดตามพร้อมกันกับคุณก๊อฟทัศนัยโค้ทอง
คุณผู้ชมครับการประชุมนักธุรกิจชาวจีนโลกในครั้งนี้

ในการต้อนรับนักธุรกิจชาวจีนจากทั่วโลกมากกว่า สามพัน คนแล้วนะครับ
แต่ว่าประเด็นสำคัญของการพูดคุยกันในวันนี้
คือการที่ไทยครับอยากให้จีนแสดงจุดยืนครับว่า
ถ้าต้องการมาลงทุนในประเทศไทย
ต้องเป็นอุตสาหกรรมที่ไม่ก่อให้เกิดมลพิษ
เพราะว่าจะได้มีการเดินหน้าพัฒนาเศรษฐกิจร่วมกันอย่างยั่งยืนต่อไปครับ

หรือการประชุมเจ้าสัวโลกปีนี้ไทยเป็นเจ้าภาพครับ
จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก มิถุนายน
โดยวันนี้ก็เป็นวิธีการเปิดการประชุมอย่างเป็นทางการนะครับ
โดยพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองค์คมนตรีและในเกาหยุนหลงครับ
ซึ่งเป็นรองประธานสภาที่ปรึกษาการเมืองแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน
เป็นประธานในพิธีรวมทั้งมีแขกพิเศษทั้งจากจีนแล้วก็ไทยเข้าร่วมงานครับ
นายจุลินลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรี
นายธนินเจรวนลนายกสมาคมนักธุรกิจโพ้นทะเล
แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน
และในเกาเฉินชิ่งครับเป็นประธานหอการค้าสิงคโปร์จีน
รวมทั้งนักธุรกิจชาวจีนเดินทางมาร่วมงานมากกว่า สามพัน คนจาก ห้าสิบ ประเทศทั่วโลก
การประชุมในครั้งนี้เป็นโอกาสที่ดีครับที่ให้นักธุรกิจจีนนั้นจากทั่วโลก
ได้มาพบปะแลกเปลี่ยนข้อมูลทางธุรกิจกัน
รวมทั้งเรื่องของการค้าการลงทุนและเป็นการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างกันนะครับ
ซึ่งปัจจุบันจีนขึ้นมาเป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจอันดับที่สองของโลก
เป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดในโลกด้วยประชากรมากกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคน
เป็นผู้ส่งออกสินค้าอันดับหนึ่งของโลกและนำเข้าสินค้าอันดับที่สองของโลก
และมีบทบาทสำคัญต่อเศรษฐกิจโลกด้วยนะครับ
จากนี้ภายในงานยังมีการเสวนาในหลายประเด็น
ทั้งเรื่องของภาวะทางเศรษฐกิจและการลงทุนของประเทศไทย
ที่น่าสนใจต่อนักธุรกิจจีนครับ
โดยเอกชนไทยก็เชื่อว่าการประชุมครั้งนี้
จะทำให้ประเทศไทยได้ประโยชน์ในหลายมิติ
ทั้งเรื่องของเศรษฐกิจและก็การท่องเที่ยว

กล่าวว่าปัจจุบันประเทศที่เป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจของโลก

ที่อยู่ในห่วงโซ่การผลิตของจีน
แล้วไทยเองก็เป็นหนึ่งในเป้าหมายครับ
ซึ่งไทยเองตอนนี้มีการเตรียมความพร้อมเอาไว้แล้ว
แต่สิ่งที่อยากคุยคืออยากให้จีนนั้นเห็นจุดยืนของไทย
ว่าจากนี้ไปเราจะมีการยกระดับอุตสาหกรรมที่ไม่ต้องการอุตสาหกรรมที่ใช้แรงงานเข้มข้น
อุตสาหกรรมที่ก่อให้เกิดมลพิษ
เพราะต้องการผลักดันให้ไทยไปสู่อุตสาหกรรมแห่งใหม่แห่งอนาคต
แล้วก็เป็นเรื่องของความยั่งยืนเรื่องของพลังงานสะอาดและพลังงานสีเขียวครับ
ซึ่งไปตรงกันกับนโยบายของจีน
หรือว่ารถอีวีแล้วก็ใช้ไทยเป็นฐานการผลิต
รวมทั้งเรื่องของพลังงานสะอาดเรื่องของพลังงานแสงอาทิตย์
จีนเองก็เป็นอันดับหนึ่งของโลก
แล้วก็เรื่องเกษตรก้าวหน้าเรื่องอาหารแห่งอนาคต
เองก็เป็นตลาดใหญ่ที่สุดของตลาดอาหารด้วย
แล้วก็มีการนำเข้าผักผลไม้จากไทยอันดับที่หนึ่งด้วย

คุณผู้ชมครับในช่วงที่ผ่านมานักธุรกิจจากจีน
ก็เข้ามาลงทุนในประเทศไทยเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วครับ
แต่ว่าหลังจากจบงานนี้ไปก็คาดว่าจะมีการขยายฐาน
แล้วก็มาลงทุนในประเทศไทยเพิ่มมากขึ้นอีกครับ
นั่นเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้นักธุรกิจของไทยเอง
รวมทั้งภาคอุตสาหกรรมของไทยต้องเตรียมพร้อมปรับตัว

เพื่อให้สามารถแข่งขันกับตลาดจีนและตลาดโลกได้ต่อไปในอนาคตนะครับ
ผมทัศนัยโค้ทองรายงานจากศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณคุณทัศนัยด้วยนะครับ นั่นคือบรรยากาศที่คึกคักมากนะครับ เป็นสัญญาณที่ดีครับ ประชุมเจ้าสัวโลก นักธุรกิจชาวจีนพูด ง่ายๆ คนรวยๆ ก็มาที่เมืองไทยกัน เยอะเป็นโอกาสที่ดีจริงๆครับ บ่าย ใช่ค่ะ เยอะ ค่ะค่ะ